ก่อนหน้านี้นำเสนอเรื่องของงูที่โผล่มาในชักโครกใช่ไหมโผล่
แต่ล่าสุดเนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งถูกแชร์ในโลกโซเชียล
งูเลื้อยทะลุฝ้าในบ้าน
โอ้โหบอกเลยดูกันเอาเอง

งูมายังไงงูลอยฟ้า
น้องใบตองนี่มันโคมไฟระยะแบบ

ไม่ใช่นี่คืองูจริงแล้วมันเลื้อยทะลุฝ้าลงมา
ทะลุลงมาคือแล้วเป็นงูตัวใหญ่ด้วยนะคะ
ออกมาครึ่งตัวพันกันเป็นเกลียวแบบนี้
เจ้าของคลิปนะคะเขาตั้งสเตตัสเลย
อยากทราบว่างูอะไรมีพิษไหม
ที่บ้านมีแต่คนแก่นะ
กู้ภัยมาแล้วนะแต่จับไม่ทัน
ถามผู้รู้หน่อยแล้วขอบคุณทุกคำตอบ
หลังจากมีการแชร์ภาพนี้ออกไปคลิปนี้นะคะ
ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตเนาะบอกว่า
เห็นงูแล้วน่ากลัวนะงูโผล่ได้ทุกที่ทุกเวลาจริงเลย
ทางที่ดีอยากจะให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือเจ้าหน้าที่มาจับโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ
วันนี้เราก็เลยรวบรวมความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูที่งูเข้าบ้านเนี่ย
เขาบอกว่างูเข้าบ้านอย่างแรกเลยข้อหนึ่งนะสังเกตบริเวณบ้านของตัวเองนะ
สภาพแวดล้อมในบ้านเราอยู่ใกล้ป่ารกไหม
ข้อสองสภาพแวดล้อมภายในบ้านค่ะ
มีรูไหมมีโพรงไหมมีพื้นที่ที่ทำให้งูสามารถเลื้อยเข้ามาได้ไหม
ส่วนข้อสามมีแหล่งอาหารอย่างเช่นพวกแมลงหรือสัตว์ขนาดเล็กหรือหนู
มีและข้อสี่ ไม่มีสัตว์ที่เป็นศัตรูกับงู
ก็คือหมาแมว ใช่งูมักจะมาในบริเวณเนี่ยค่ะที่คุณสังเกตได้ง่ายๆเลยแบบนี้
ส่วนจุดที่งูมักจะเลื้อยเข้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะมาทางประตูอย่างเช่นคุณเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ใช่ไหม
เปิดหน้าต่างทิ้งไว้รับลมอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเปิดหน้าต่างเลย
บ้านเนี่ยก็ต้องมีช่องลมนะ ใช่ใช่ค่ะ
คือหรือบางทีช่องลมของคุณอยู่ติดกับจุดที่มันรกทึบ
งูมันก็จะเข้ามาหรือพวกรอยร้าวต่างของบ้านเนี่ยสำคัญมากเลย
โพรงต่างใต้ถุนบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีมันจะเป็นช่องทางที่ดีที่ทำให้งูเลื้อยเข้ามาในบ้านได้
และสุดท้ายที่น่ากลัวก็คือพวกบ่อพักปฏิกูลบ่อเกลอะหรือว่าชักโครกอะไรต่าง
ที่เราเห็นจากข่าวกันบ่อยเพราะฉะนั้นก็ระแวดระวังภัยกันให้ดี
งูเดี๋ยวนี้ไม่ได้โผล่แค่ชักโครกนะคะ

ให้ดูฝากเตือนกันแต่ไม่ถึงขั้นแบบไปตนกอะไรกันขนาดนั้นนะ